ไปหาอาจารย์ดีกว่า อาจารย์ก๊วย อาจารย์ก๊วยบอกว่าดูซิว่าอาจารย์ก๊วยเนี่ยจะให้โชคให้ลาภในช่วงบ่ายๆวันนี้หรือเปล่า อาจารย์ไหน อาจารย์ก๊วย
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเชียร์มวยเหรอ?

ถ้าใครดูไม่ทันกรุณาย้อนไปดูหัวม้วนนะคะคุณผู้ชม
ว่าเออให้โชคให้ลาบกับใครหลายคนแต่อาจารย์ก๊วยก็จะกินตัวเลขเข้าไปอยู่แล้วเนี่ย
ตัวเลขที่อาจารย์ก๊วยคาบออกมาเนี่ยก็มีหลายเลขอยู่เนาะ ตัวสุดท้ายโมโหโมโห ศูนย์ อืม ทำไม โอ้ยเป็นศูนย์แบบภาษาอีสาน ใช่ โอ้ยโมโหโมโห โอ้ยศูนย์แล้วศูนย์แล้ว แต่อย่าง

นั่นคือความแสนรู้ของมันนะ

จะให้โชคที่แบบมันถูกตลอดทุกงวด
แต่ถ้าเกิดคุณไม่ถูกอย่าโทษตัวเอง

สบายใจแล้วเราไม่ผิด